นะฮะข่าวใหญ่สำหรับช่วงนี้เลยก็แล้วกันนี่นะครับ
หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงตัวไม้ถ้ารุ่นผมเนี่ย
เขาเรียกตัวไม้ตัวดำเนี่ยนะฮะตัวไม้ตัวเป้งเนี่ย
พาดหัวบอกว่ารวบแอมมี่คาบ้านเช่าอายุทยา
วางเพลิงหน้าเรือนจำบาดเจ็บสะโพกหัวไหล่
อายัดตัวรักษาโรงพยาบาลตำรวจสี่ข้อหาวืดประกันส่งคุก
นี่คือประเด็นของคุณแอมมี่แต่ตำรวจอะ
เรื่องของพยานหลักฐานเขาบอกว่ามั่นใจเหลือเกิน
มันมีหลักฐานหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่แค่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ครับ ที่ตอนนี้เนี่ยผมว่าคุณผู้ชมหลายคนเห็นจากสื่อไปแล้ว
ใช่เผยแพร่กันแล้วนะฮะ ใช่นะครับคุณผู้ชมครับ
จากเหตุวางเพลิงเผาหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมถนนงามวงวานนะครับ
เมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบานนะครับนำกำลังจับ
นายชัยอมรแก้ววิบูรพันธ์หรือว่าแอมมี่นะครับ
เขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ
ความผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือไปจับได้ที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่
ในตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
ซึ่งมีภาพจากวงจรปิดในที่เกิดเหตุบันทึกภาพวันเกิดเหตุ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เวลาตีสองห้านาทีเอาไว้ได้ฮะคือภาพนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องสังเกตหน่อยนี่นี่
เรามีลูกศรนำทางนำสายตาหมวกขาวนั่นแอมมี่นะฮะใส่หมวกนะครับ
อยู่หน้าจุดที่ถูกเผาครับมีเพื่อนอีกสองคนนะผู้หญิงคนหนึ่งยืนถ่ายภาพ
ส่วนผู้ชายอีกคนถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับเขามีอากับกริยาคล้ายกับ
เขาถ่ายเซลฟี่ตัวเองแน่เนี่ยถ่ายแล้วว่าอยู่ตรงนี้ไม่นะครับแต่ไม่รู้ว่าส่งบอกใคร นะ ครับ
แล้วก็เดินพ้นรัศมีกล้องไปขณะที่กล้องอีกมุมครับคุณผู้ชมครับ
จะเห็นแอมมี่เนี่ยกำลังปีนเลยปีนลงจากนั่งร้านที่ขึ้นไปก่อเหตุ
แล้วตกลงมาครับนะฮะเพราะ ตกไปแล้วนะฮะลูกศรตกตกนำทางนำทางให้เห็นเลย
ก็เลยทำให้บาดเจ็บมานะฮะ ครับ ใช่ฮะ นี่แหละครับแล้วก็เดินพ้นรัศมีของกล้องไปนะฮะ
นี่คือหลักฐานจำนวนนึงที่ตำรวจเขาบอกว่าเขามีนะฮะ
หลังจากถูกจับกลุ่มครับแอมมี่เนี่ยขอเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบอกว่า
บาดเจ็บบริเวณไหล่แล้วก็เชิงกรานด้านซ้ายจากการตกลงมาจากนั่งร้านอย่าง
คุณผู้ชมเห็นไปซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
แต่เมื่อรู้ว่าพนักงานสอบสวนเตรียมออกหมายจับนะครับจึงหนีไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จนมาถูกจับตำรวจคุมตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชธานี
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับแล้วก็คุมตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ
พลตำรวจโทพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงกรณีนี้
การจับกลุ่มแอมมี่เนี่ยนะฮะท่านยืนตรงกลางนะ
ยืนยันว่าหลักฐานเนี่ยไม่ได้มีแค่กล้องวงจรปิดเท่านั้นครับ
แต่ยังมีหลักฐานอื่นพยานบุคคลเอ่ย
และหลักฐานที่ผมพูดเสมอว่าหลักฐานที่มันโกหกไม่ได้
ดเบือนไม่ได้ก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ครับ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยในชั้นนี้ได้นะฮะ
ตำรวจได้จัดชุดสอบสวนเข้าไปสอบปากคำแอมมี่
ถึงโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอออกหมายจับผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่มเติม
คือตำรวจพูดเนี่ยบอกว่ายังยืนยันไม่ได้ว่า

แต่ในข่าวตอนต้นที่เราเล่าไปใช่ไหมครับ
เราเห็นสองคน ขณะเดียวกันครับ
แอมมี่โพสต์แบบนี้โพสต์เฟซบุ๊ก
ระบุถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใจความบางช่วงขออนุญาตเอาบางช่วงแล้วกัน
การเผาในครั้งนี้เป็นฝีมือของผมและผมขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียว
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเคลื่อนไหวหรือการเรียกร้องใด
ผมรู้สึกละอายและผิดหวังในตัวเอง การเผาในครั้งนี้ผมยอมรับว่าเป็นความคิดที่โง่เขลา
และทำให้ตนเองต้องตกอยู่ในอันตราย แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่ในการเผาครั้งนี้มีอยู่มากมาย
เป็นสัญลักษณ์ง่ายๆที่หวังว่าทุกคนเข้าใจและจะมองเห็นมันหวังว่าจะได้พบกันใหม่
ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปลงชื่อแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์
ส่วนอาการบาดเจ็บของแอมมี่เนี่ยแพทย์ประเมินแบบนี้
บอกว่าไม่น่าเป็นห่วงหรอกนะครับไม่จำเป็นต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
พนักงานสอบสวนสนประชาชื่นนะครับได้ยื่นคำร้องฝากขังต่อสารอาญา
ผ่านระบบ video conference ซึ่งแม่ของแอมมี่แล้วก็ทนายเนี่ย
หลักทรัพย์นะครับ เงินสด เก้าหมื่น บาทเพื่อจะขอประกันตัว
แต่ แต่ศาลท่านยกคำร้องการขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับด้วยเหตุผลที่ว่า
เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีฮะนะครับพี่บุ๊คน้องปุ้ยคุณผู้ชมครับ
แต่อนุญาตให้พนักงานสอบสวนควบคุมตัวไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจก่อน
ตามคำร้องระหว่างที่รักษาอาการจึงยังไม่มีการนำตัวแอมมี่นั้น
ส่งเข้าเรือนจำครับ ครับแม่ของแอมมี่บอกว่าเดี๋ยววันนี้นะ
จะเตรียมหลักทรัพย์ไว้ประกันตัวอีก ห้าแสน บาทนะฮะ ค่ะ ครับ